ก็เมื่อวานนี้เป็นการออกงานครั้งแรกนะคะของคุณแมทภรณี

หลังจากที่แถลงข่าวกันไปแล้วก็โหเรียกว่าสะบักสบอม

แต้วเขาติดพี่เบิร์ตอยู่เต้นนะคะก็มากันครบเลยค่ะ
เป็นการแจกลายเซ็นปฏิทินของช่องค่ะ
มีมิวมีเต้ยมีแมทมีมิ้นท์ค่ะ
นี่นะคะมิ้นใส่เสื้อขาวนะคะ

เขาก็บอกเอ๊ะทำไมต้องขั้นด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ล่ะค่ะแฟนคลับก็จ้องตามไม่กระพริบ

คือถ้าใครได้ดูไลฟ์สดของที่เขารายงานเนี่ยค่ะ
ก็จะมีแบบช่วงพิธีกรแซว

ใช่นะคะก็คือเขาก็บอกว่า
นักข่าวที่ไปเก็บร่วมเก็บภาพยืนยันนะคะ
ว่าจริงแล้วมันไม่ได้มีภาพทั้งหมด

แล้วก็แม้ว่าเมื่อวานเนี่ยคือแมทเนี่ยพูดตรงก็เกร็งแหละนะคะ
พอออกงานครั้งแรกแต่ว่านางก็สตรองมากค่ะ
แฟนคลับไปให้กำลังใจแน่นเพียบนะคะ
แต่ว่าก่อนที่มันจะแจกลายเซ็นต์มันมีโพสต์นี้เกิดขึ้น

มิ้นท์ชะลิดาดันไปรีทวิตคำคมอันนี้คุณผู้ชม

คือพอเรานึกถึงย้อนไปยังอดีตเราก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาอะไรจริงบ้าง

มันบาดลึกมากเพราะว่ามิ้นเคยให้สัมภาษณ์ไงตอนนั้นน่ะ

ที่บอกว่าอะไรนะเคยถามแมทแล้ว
แมทก็บอกไม่มีอะไรแล้วก็บอกไม่มีอะไรที่ให้สัมภาษณ์วันนั้น

บางทีน้องก็กดไลค์กดทวิตไปไม่ได้มีอะไรหรือเปล่า
ใจเย็นกลางดึกนะคะเที่ยงคืน

ใช่ดูในโลกโซเชียลปรากฏว่ามันมีช็อตหนึ่งที่แฟนคลับเห็น

เยี่ยวคอคุยกันอยู่นี่ช็อตนี้ดูชัดนี่นะคะ

ใช่นะคะสรุปก็คือน่าจะไม่มีอะไรใจเย็นเนี่ยเห็นไหม
เขาก็ทักทายเอ่ยกันอยู่คนก็ไปจับผิด

ดิฉันว่าเป็นการสลับตำแหน่งการนั่งให้มันดูแบบสวยงาม
เพราะว่าถ้าเสื้อสีเดียวกันนั่งเรียงกันมันจะดูแบบแปลก